ดูเรื่องนี้หน่อยค่ะเรื่องเกี่ยวกับน้ำเนี่ยโอ้โหมันก็เป็นประเด็นนะ
เพราะว่าเราพาไปที่อยุธยาชาวบ้านฝั่งหนึ่งบอกว่า
โอ๊ยระบายน้ำออกไปบ้างสิตรงเนี้ยท่วมมาจะสองเดือนแล้วเดือดร้อนจะตาย
เอาลงทุ่งใช่ไหม ใช่อีกฝั่งนึงก็บอกว่าโอ๊ยไม่ต้องระบายมาได้ไหม
ระบายมามันก็ท่วมอีกเดือดร้อนเหมือนกันลองดูค่ะ
โอ้ยเนี่ยได้ฟังแบบนี้
ชาวบ้านมากันเป็นร้อยอะ ฮูฮูฮูฝั่งนึงไม่เอา ชาวบ้านด้วยกันทั้งนั้นเลย
อีกฝั่งนึงก็จะให้ออกไปเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ชาวบ้านที่ตำบลบางหักตำบลบางหลวงตำบลวัดตะพูที่บางบาน
สองร้อยกว่าคนนะมารวมตัวกันตรงแยกนี้
จะให้กรมชนระบายน้ำเข้าทุ่งในอำเภอผักไห่
เขาบอกว่าเขาเดือดร้อนน้ำท่วมสูงแบบมิดหัวสองเมตรมาสองเดือน
แล้วอะค่ะชาวบ้านบอกว่ากรมชนรับปากแล้วนะ
ว่าเดี๋ยวจะระบายน้ำเข้าทุ่งตั้งแต่กลางเดือนที่แล้ว

แล้วตอนนี้การที่ระบายน้ำมันน้อยไป

แล้วเราก็เลยไปคุยกับทางหัวหน้า
ฝ่ายจัดสรรน้ำสำนักงานระบายน้ำ

บอกว่าจริงคือตัวหัวหน้าฝ่ายนี่นะ

ว่าเพราะอะไรจะต้องระบายน้ำเข้าทุ่งช้า
มันมีชุมชนในพื้นที่ของฝั่งผักหายไง
แล้วต้องคุมไม่ให้น้ำไปท่วมถนนสายบางบานผักไห่
เพราะว่าถนนเส้นนั้นมันเป็นถนนหลัก
เดี๋ยวท่วมถนนแล้วเดี๋ยวจะไปกันใหญ่
ทีนี้กลุ่มชาวบ้านฝั่งทุ่งผักไห่ที่เขาเดือดร้อน
เขาก็ถูกน้ำท่วมจากการระบายน้ำเข้ามาเหมือนกัน
ก็โตเถียงก็ทะเลาะกันปะทะกันแบบนี้
ตำรวจต้องเข้าไปพยายามห้ามนะ
เดี๋ยวดูจังหวะที่เจ้าหน้าที่พยายามจะเคลียร์หน่อยค่ะ
อันนี้ถ้าเปิดเข้าไปปุ๊บเนี่ยตรงนี้มีปัญหา
เราอาจจะชะลอการเปิด นะครับโอเคไหมครับ
อย่างนี้ครับผม ไม่โอ

ทำไงอะเรียกตัวแทนชาวบ้านทั้งสองฝั่งมาค่ะ

คือจะให้ชนรับประทานผักไห่เปิดประตูระบายน้ำสามประตูที่มันเปิดอยู่แล้ว
เปิดเพิ่มขึ้นมีประตูไหนบ้าง
ประตูระบายน้ำคลองตานึ่งประตูระบายน้ำใบบัว
แล้วก็ประตูระบายน้ำกุดีแล้วก็เพิ่มการระบายน้ำจากเดิมเนี่ยนะคะ
เซนติเมตรก็จะเพิ่มอีกเมตรหนึ่งเป็นเมตรหกสิบ
ซึ่งมันจะไม่กระทบกับชาวบ้านแล้วไม่ท่วมถนนด้วย
เอาพอบอกแบบนี้ยืนยันแบบนี้
ชาวบ้านเขาก็พอใจ แยกย้ายกันกลับไปค่ะ แยกย้าย
อาจารย์เสรีสุภราทิตท่านบอกเอาไว้นะครับ
ท่านบอกไว้ในฐานะที่ท่าน ให้ความรู้แล้วก็เตือนภัยเรื่องน้ำ
ท่านบอกว่าการจะไปบอกชาวบ้านแบบนี้ต้องอาศัยจิตวิทยา
ต้องใช้จิตวิทยา อย่างข่าวก่อนหน้านี้ที่ตำรวจจะ ค่ะ
ไม่ให้ความร่วมมือเหรอ ถ่ายรูปเลยถ่ายรูปนะถ่ายรูปนะ ถ่ายถ่าย
ผิดกฎหมายแบบนี้ไม่ใช่จิตวิทยาครับนะฮะคือต้องใช้จิตวิทยา
เรื่องน้ำเนี่ยคนทะเลาะกันอยู่สองฤดูครับ
น้ำน้อยก็ทะเลาะกันเขาแย่งน้ำกัน
พอน้ำท่วมปั๊บก็ทะเลาะกันเพราะว่า
เอาไปดิน้ำเอาไปดิบ้านฉันท่วม

ก็เนี่ยมันเป็นแบบนี้ค่ะมันมีอยู่แค่สองทางเท่านั้นเองคุณผู้ชม
ดังนั้นเจ้าหน้าที่คนกลางที่ไปเจรจา
พอชาวบ้านเขารู้สึกว่าเฮ้ยเธออยู่ฝั่งนั้นมากไป

ก็คือทางรัฐก็บอกท่วมถนนไม่ได้นะ

ชาวบ้านไม่ยอมถ้าถ้าพูดเท่านี้
ต้องบอกว่าท่วมถนนแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น

ถ้าท่วมถนนเนี่ยความช่วยเหลือก็เข้าไปลำบากด้วย อ่า
แล้วเรื่องของถนนถ้ามันเสียหายไปแล้ว

ต้องอธิบายต้องใช้จิตวิทยาครับ
ต้องใช้รัฐศาสตร์เยอะนะครับ
ชาวบ้านก็เข้าใจแหละในที่สุดเห็นไหมล่ะ
ถ้าคุยกันดีก็เข้าใจใน